ไปเริ่มกันที่ความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับสู้เต็มที่แล้วครับ
แต่สุดท้ายเราแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ
ในตอนนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดของพวกเขาก็เดินทางต่อ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายจะเจอกับอิรักครับ ทีมชาติไทยนะครับออกเดินทางจากกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอา
รับเอมิเรตเพื่อไปยังกรุงเตฮารานประเทศอิหร่าน
ด้วยสายการบินเอติฮัทแอร์เวย์เที่ยวบิน
รอบคันเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
นัดที่สี่เจอกับอีรักษ์ในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
โดยมีกำหนดถึงสนามบินที่อิราณคืนนี้เวลาสามทุ่ม
ตามเวลาประเทศไทยครับ ซึ่งซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าภูมิสอนครับบอกว่าแม้ว่าประทุมชูทอง
รวมถึงธนบูลเกษารัฐจะมีอาการบาดเจ็บ
ต้องรอเช็คความฟิตแต่ก็จะไม่เรียกผู้เล่นมา
ทดแทนนะครับเพราะว่ายังมีผู้เล่นที่สามารถพร้อม
ที่จะจับคู่กันในตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาฟได้
อย่างกรวิทนามวิเศษและอดิษรพรมรัก
โดยยอมรับว่าอีรักชุดนี้นั้นไม่เหมือนในรอบที่ผ่านมา
นอกจากนี้นะครับซิโก้ยังเผยว่าเกมที่ผ่านมามีแมวมอง
จากตะวันออกกลางและยุโรปมาพูดคุยว่า
สนใจที่จะดึงนักเตะไทยบางรายไปเล่นในตะวันออกกลางและยุโรปอีกด้วยครับ ไป เหมือนกับเอ็นนะเช็คว่าเอ็นเอ็นขาดหรือ กระดูกแตกไหมนะครับปรากฏว่า เอ็นนะครับเป็นที่เอ็นแต่ก็เดี๋ยวนี้พันล็อกนิ้วไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปที่อิรักไออิหร่านนะครับนะไป
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกเปิดเผยว่ายังต้องขอดูอาการอีกครั้งว่าจะสามารถลงสนามในเกมที่จะเจอกับอิรักได้หรือไม่ครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬา ฟุตบอลแห่ง ประเทศไทยครับ กับสโมสรต้นสังกัดซึ่งนะ
เปิดใจถึงผลงานของทีมชาติไทยว่าชื่นชมผู้เล่นทุกคนที่สู้อย่างเต็มที่
และทุกคนนั้นได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้ว
จาก นี้ครับถึง เวลาที่เรานั้น ต้อง ปฏิรูปทีมชาติไทย เป็นการปูรากฐานที่สำคัญต่อไปในอนาคตนะครับทีมสโมสร ที่ นักกีฬา